คุณผู้ชมครับสืบเนื่องจากกรณีเรื่องของ ยี่สิบ ล้านตัวเลขนี้
งบประมาณที่ใช้สำหรับการเดินทางไปประชุมที่ฮาวาย
ของรัฐมนตรีอาเซียน และก็สหรัฐ
หลังจากนั้นก็มีเว็บเพจชื่อดัง
เขาก็มีการนำเอกสารที่อ้างว่าเป็นรายชื่อคณะเดินทาง

วันนี้การบินไทยส่งตัวแทนไปแจ้งความกับปอทแล้วนะครับ

ตัวแทนฝ่ายกฎหมายบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
นำหลักฐานการโพสต์ข้อความของเว็บเพจชื่อดังนะครับ
ที่นำรายชื่อผู้โดยสารสายการบินไทย
ซึ่งเป็นคณะของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ซึ่งเดินทางไปประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนสหรัฐ

โดยตัวแทนของบมจการบินไทยก็นำเอกสารเหล่านี้นะครับ
เข้าแจ้งความกับตำรวจกองบังคับการปราบราม
การกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.
เพื่อให้ดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
โดยพันตำรวจเอกโอลานสุขเกษมครับ
ผู้กำกับการกองกำกับการสามปอทบอกว่า
ตำรวจไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดในเอกสาร
ที่ตัวแทนการบินไทยนำมามอบให้ได้ แต่ตอนนี้คือเร่งเดินหน้าตรวจสอบว่าการกระทำที่เกิดขึ้นเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์หรือไม่ คาดว่าจะมีความชัดเจนภายในสัปดาห์หน้าครับ นอกจากนี้ยืนยันด้วยนะ
ว่าในการตรวจสอบตำรวจไม่มีความกดดันจากฝ่ายการเมือง
และไม่มีความกังวลในเรื่องการสืบสวนในเรื่องนี้ด้วย
ส่วนอีกหนึ่งกรณีครับกรณีที่
กองบรรณาธิการสำนักข่าวอิสราได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่
ที่ดูแลเว็บไซต์ว่ามีผู้ขอความร่วมมือ
ให้ปิดการนำเสนอรายงานเรื่อง
ปีทองของชนรัศมีผู้ประกาศข่าวช่องห้า
โกยรายได้ลิ้ว สามสิบสี่ ล้าน
โดยให้เหตุผลว่าได้รับแจ้งจากเว็บไซต์กลาง
หน่วยงานราชการขอความร่วมมือ
ในการระงับการเผยแพร่ข้อมูลรายงานเรื่องนี้

สำนักข่าวอิสราบอกว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้

ปรีชาจันโอชาก็เคยมีเหตุการณ์
ลักษณะคล้ายแบบนี้แล้วเช่นเดียวกัน
แต่พอขอเอกสารยืนยันและรายงาน

กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
กศธชทราบถึงเรื่องดังกล่าว
นายถากรตันทศิษย์ครับเลขาธิการกสทช.
ออกมายืนยันว่าการนำเสนอรายงานดังกล่าว
กฎหมายอาญามาตรา ร้อยสิบสอง

จึงไม่เข้าข่ายกรณีถูกระงับหรือปิดกั้นนั่นเองครับ